คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูหอเงินหรือว่า
หอศิลปสุทธจิตโตที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งต้องบอกว่างานนี้นะคะสวยงามมากเลยล่ะค่ะ
สวยไหมคะคุณ ว้าว

หอศิลป์สุทธจิตโตค่ะ

เรียกว่าที่นี่เนี่ยตกแต่งหอเงินด้วยโลหะเงินนะคะ
ฝีมือของชุมชนชาววัวลายที่นั่นขึ้นชื่อเรื่องเงินอยู่แล้ว
แล้วก็นำเงินเนี่ยมาแกะสลักเป็นภาพต่างๆนะคะเป็นแกะ
เป็นการแกะสลักบนแผ่นวัตถุโลหะนะคะ
อยู่ที่ประตูด้านหน้าก็แกะสลักเป็นตัวละครเอกเรื่องรามเกียร
ด้านซ้ายมือก็เป็นรูปฮานุมานทางขวามือก็เป็นรูปมัชชานุนะคะ
แล้วก็ยังมีการแกะสลักเกี่ยวกับวิถีความเป็นอยู่บ้านเรือนวัดวาอารามต่างสวยงามมาก

จากนี้ค่ะที่นี่ก็ยังเป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นหุ่นขี้บึ้งของสามครูบาด้วย

ครูบาอินตาอินทปัญโยหรือว่าครูบาอินตะ
และพระครูโอภาษคณาพิบาล
ซึ่งก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหมื่นสารแห่งนี้แหละ
นอกจากนี้ค่ะภายในวัดยังมีเจดีโบราณอายุกว่าห้าร้อยปี
มีพระเจดีประธานที่มีศิลปะล้านนาผสมไทยใหญ่อยู่ด้วย

องค์เจดีจะเป็นทรงปราศาสตร์นะคะ
มีซุ้มโขงสี่ทิศ
ดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลาทั้งสี่ด้าน
มีสิงและฉัดประดับทั้งสี่มุมของพระเจดีด้วย

จะเป็นอีกศิลปะหนึ่งที่เรียกว่าสวยงาม

อีกตัวหนึ่งลักษณะเหมือนคายผู้หญิงออกมาครึ่งตัว

ถือว่าเป็นศิลปะล้านนาที่หาชมยากจริงนะคะ
และภายในวัดยังมีกู่เก็บอัฐิและอนุสวรี
ของครูบาเจ้าศรีวิชัยด้วยนะคะ

มีความหลากหลายของศิลปะต่าง
แล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ของญี่ปุ่นด้วย

เพราะว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ทหารญี่ปุ่นเขาก็บุกยึดวัดหมื่นศาลนี่แหละ
เป็นโรงพยาบาลเป็นสถานที่ในการรักษาทหารญี่ปุ่น

ก็เลยมีการเก็บของใช้ของทหารญี่ปุ่นไว้เป็นจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นขอแนะนำเลยว่าวัดหมื่นศาลจังหวัดเชียงใหม่
เป็นอีกที่หนึ่งที่เราจะได้ไปเที่ยวชม
เรื่องความสวยงามของสถาปัตยกรรมแล้วก็ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ต่างด้วยนะคะ
มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์มา มาเตอร์มาแอวเจียงใหม่กันเจ้า
เชียงใหม่นี่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดนะครับ
อากาศก็ดีน่าไปท่องเที่ยว

ผู้คนก็สุดยอดเป็นอัธยาศัยดี